กลับมาสืบสาวเรื่องราวของเมนูเส้นแสนอร่อยทะลุซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดกันต่อนะคะ
แต่ก่อนจะไปชิมรสชาติความอร่อยของเมนูอูด้งแกงกะหรี่นั้น
ขอเล่าขั้นตอนการทำแกงกะหรี่สุดเข้มข้นนี้ให้ฟังกันสักหน่อยดีกว่าจ้า
เริ่มต้นจากการนำหมูส่วนสามชั้นไปผัดในกระทะจนส่งกลิ่นหอมหวน
ต่อด้วยผัดหอมหัวใหญ่ขิงสับกระเทียมสับจนความหอมและความหวานในตัวผักต่างออกมา
แล้วตามด้วยหมูสามชั้นที่ผัดไว้ตามด้วยแครอทพริกป่นและเนื้อมะม่วงค่ะ
ซึ่งระหว่างนี้ก็จะเติมน้ำสต๊อกลงไปและใช้เวลาเคี่ยวต่ออีกประมาณสามชั่วโมง
วัตถุดิบทุกอย่างเปื่อยนุ่มและเข้ากันเข้ากัน
และเมื่อครบสามชั่วโมงแล้วนะคะก็ต้องพักไว้ให้เย็นเป็นเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง
ต่อจากนั้นก็ตั้งไฟต่อค่ะแล้วค่อยเติมเครื่องแกงกะหรี่ลงไปเคี่ยวต่ออีกสักพัก
เครื่องแกงทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียว
น้ำแกงกะหรี่ต้นตำรับญี่ปุ่นสูตรประจำตระกูลของคุณอากิตายะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
กว่าจะได้แกงกะหรี่รสเข้มข้นแต่ละทีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย
ความพิธีพิทันแบบนี้จะส่งผลให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมแค่ไหน
เฮียน็อตเขาพิสูจน์ให้ดูดีกว่าค่ะ
เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับกับอูด้งแกงกะหรี่ สูตรต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
โดยต้นตระกูลของคุณทากะเลยใช่ไหมครับผมมา
เราชิมที่ตัวน้ำซุปแกงกะเหลี่ยงก่อนดีกว่า
ครับ อื้อหือกลิ่นหอมมากมากเลยนะฮะ

ความ หอมหวานนะ

ต้มเอ่อวิธีซุปญี่ปุ่น

ต้มก็หลายชั่วโมงครับสองชั่วโมงสามชั่วโมง
แล้วก็เสร็จแล้วเก็บเก็บหนึ่งคืน

วันสองวันก็เอ่อหม้อใหญ่อย่างนี้

คือเราใช้แกงกะหรี่เนี่ยกับทุกเมนูเลย

ใช้กับข้าวข้าวแกงกะหรี่ด้วย.

อ่าใช่ครับ

เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย เอ่อห้าปี

ห้า ปีที่นี่ ห้า ปีหรือว่า

เมื่อก่อนเคยอยู่รังสิต

แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยครับ

แล้วลูกค้าเขาว่ายังไงบ้างกับรสชาติญี่ปุ่นแท้แบบนี้
คือตอนนี้หลายคนไปเที่ยวมาใช่ไหมครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก็เลยรู้สึกว่าชอบมากขึ้นครับ
เดี๋ยวนี้มันมีสายการบินราคาถูกมีคนไปญี่ปุ่นง่ายขึ้น

ถูกลงก็ได้ชิมอาหารญี่ปุ่นแท้

ก็เลยพอมากินที่นี่ก็เลยเข้าใจว่าอาหารญี่ปุ่นแท้ต้องเป็นแบบนี้

นอกจากเมนูอูด้งแกงกะหรี่แล้วทางร้านเสิร์ฟเมนูอะไรบ้าง

ก็ใครดีคนเราคือเข้าหน้าครับ

ค่ะราคาก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท

คนญี่ปุ่นที่ดูรายการนี้รวมถึงคนไทยที่ฟังภาษาญี่ปุ่นออก
พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนญี่ปุ่นแท้
แล้วมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทย

方いらっしゃいましたら、あの味の方はちゃん。

สไตล์เราแล้วก็ เชิญชวน

ร้านต่อไปร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสด ครับผม

ยังไม่จุใจเรามุ่งหน้าต่อที่ร้านเด็ดร้านดังประจำซอยกันบ้าง
ร้านนี้ขอบอกว่าแซ่บซีดสถานสวงอย่างแน่นอน
ใครที่ชอบรสจัดจ้านเตรียมชิดจอรอไว้ให้ดีนะจ๊ะ
จากปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเราข้ามมาอีกฝากหนึ่งนะครับ
มาถึงซอยสุคลทัศวรรค์ครับ
ร้านนี้นะครับเขาได้นำเอาความชอบส่วนตัวครับ
นั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดมาผสมกับก๋วยเตี๋ยวครับ
กลายเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวพริกสดที่ทำให้โด่งดังจนถึงทุกวันนี้นะครับ
เปิดมาแล้วตั้งยี่สิบปีแน่ความอร่อยยังไม่เลือนหาย
คนยังมาไม่ขาดสายเลยครับเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

จิ้มเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวครับจิ้มพริกสดใส่ในก๋วยเตี๋ยวพริกสด อ๋อ

ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของสดๆนะครับ
มีทั้งรากผักชีพริกขี้หนูสวนน้ำตาลปี๊บอย่างดี

มีน้ำกระเทียมดองน้ำปลาแท้ น้ำมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าฮะ

เดี๋ยวต้องถามถึงแรงบันดาลใจของการเอาไอ้เจ้าน้ำจิ้มตัวนี้มาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

ก็เริ่มต้นจากการที่เราคิดว่าเราชอบทานอะไร

กับน้ำจิ้มซีฟู้ดลองเอามาทำใส่ในก๋วยเตี๋ยวซิ
เลือกวัตถุดิบให้ดีหน่อยครับทำปรุงรสชาติให้มันแบบเข้มข้นนิดนึง
อืมเป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวพริกสดครับแต่ว่าใช้เวลานานไหมกว่าจะได้สูตรที่มันลงตัวเนี่ย
ไม่นานนะครับ ทดลองประมาณสัก สี่ห้า ครั้งก็อร่อยแล้ว
คือเอาตัวน้ำพริกสดเนี่ยใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวปุ๊บอร่อยเลย ใช่ครับ
แต่ว่าต้องทำรสชาติปรับให้มันเข้มข้นขึ้นนิดนึง ครับ มา ดูความพิถีพิถันในการเลือกดีกว่า
เริ่มจากนี่เลยพริกจะต้องเป็นพริกอะไรเอามาจากที่ไหน
พริกก็ต้องเป็นพริกขี้หนูสวนเท่านั้นนะครับต้องเป็นจังหวัดราชบุรี
ทำไมต้องราชบุรี เป็นเรื่องของความหอมครับ
มันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ มากกว่าที่อื่น ใช่ครับ บางจังหวัดอะ
ไม่หอมเท่าที่นี่ อ่าเมื่อกี้บอกน้ำตาลปี๊บนี่อย่างดีมาจากที่ไหนเนี่ย
คือน้ำตาลปี๊บเนี่ยผมสั่งจากทางประจวบ ประจวบเออนี่คือน้ำตาลปี๊บนะฮะ
อีกอย่างน้ำปลานี่สำคัญ น้ำปลานี้ก็ต้องเป็นน้ำปลาแท้
ไม่ใช่น้ำปลาผสมนะครับน้ำปลาผสมเนี่ยจะมีส่วนผสมของปลาประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แต่น้ำปลาแท้นี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือน้ำมะนาวเนี่ย
ตัวลูกมะนาวจะใช้เป็นมะนาวที่เขียวอมเหลืองเท่านั้นเขียวมากก็ไม่ได้จะขม
ถ้าเหลืองก็ไม่หอม แล้วรสชาติหลักหลักตัวเนี้ยที่ปั่นมาเสร็จแล้วควรจะมีรสอะไร
ลดความเผ็ดลงนิดนึงแล้วเพิ่มความหวานความหอมแล้วก็เพิ่มความเอ่อเค็ม
คือรสรสต้องจัดหมดทุกอย่างยกเว้นเผ็ด เบาเผ็ดลงหน่อย อ๋อ ใช่ ใช่ครับ
โอเคเอาเรารู้แล้วว่าตัวน้ำพริกเนี่ยจะต้องมีรสชาติและส่วนผสมอะไรเดี๋ยวขอ
เข้าไปในครัวดูว่าสิ่งอื่นอื่นที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวออกมากลมกล่อมแล้วก็ขายดีทุกวันนี้
ถ้าหน้าตาของน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสดยั่วยวนชวนหิว
จนทำให้แฟนๆท้องกิ่วไปตามๆกันแล้วก็ขอไถ่โทษด้วยการพาไป
เชฟฟางสุดหล่อของทุกคนในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องก่อนแล้วกันค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
ซากุลาลาเมงอูดง

เฮ้ยตั้งใจจะร้องเพลงญี่ปุ่นซะหน่อย

เรียกว่ามีความสุขครับ

ผมได้เส้นอูด้งมาจากประเทศญี่ปุ่น
เพื่อนจากประเทศญี่ปุ่นส่งมาให้เลย
เดี๋ยวพี่ว่าแต่พี่จะมาทำเมนูอะไร
ยังไม่รู้เลยมีแต่เส้นอูด้งเนี่ย

สรุปว่าเราจะทำอูด้ง

เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วครับเชฟ
คราวนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนในการ
ใส่น้ำมันลงไปเรามีกุ้งนะฮะ
แล้วก็มีหอย แมลงภู่นิวซีแลนด์ หอยแมลงภู่ โอ้โหลงไปดัง
ซ่า อันนี้ต้องปรุงรสไหม
ยังครับเดี๋ยวเราผัดให้มันเริ่มมีสีก่อน
ย

น้ำปลาหน่อยครับ น้ำปลานิดนึง แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มะขามเปียก

สามารถใช้แทนกะทิได้เลยไม่ต้องคั้นให้เสียเวลาแถม
รับประทานแล้วก็อุ่นใจเพราะไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยครับ

เราก็จะใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นกระป๋องเล็กครับ

ทำให้ปรุงอาหารได้เร็วขึ้น

หอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเหมือนเดิมครับ

เดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็พริกผัดแป๊บเดียวนะครับ

เชฟครับมีกลิ่นหอมของพริกเผาแล้วก็กลิ่นหอมของนมเบา
รสชาตินี้ก็กลมกล่อมมากเลยครับเชฟครับ

สัปดาห์หน้าเชฟจะมีเมนูอะไรมาฝากเราครับ

มา